เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกสี่มิถุนายนที่จังหวัดตราดนะคะ
กรณีมีคนร้ายสองคนใช้อาวุธปืนสงครามเลยนะคะ

ในมงคลแต่ว่าอีกคนนึงยังหลบหนีอยู่นะคะอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนที่ลงมือยิงเลย
ยังจับไม่ได้ยังตามตัวอยู่คิดว่าน่าจะหลบหนีอยู่ในจังหวัดใกล้เคียง
ดังนั้นคนที่ไปมอบตัวตำรวจควบคุมตัวแล้วก็นำตัวไปทำแผนนะคะ
ตำรวจภูทรภาคสองสนที่กำลังกับตำรวจภูทรจังหวัดตราดสพเขาสมิง
และทหารนาวิกโยธินกองทัพเรือที่สี่ เจ้าหน้าที่ไปกันสามสิบกว่านายเลยค่ะ
คุมตัวนายสารวุฒิหนึ่งในผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืนอากาศ
บุกยิงนายกิจจาจนเสียชีวิตและนายสุรินซึ่งเป็นพ่อตาบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะ
ในพื้นที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดตอนดึกสี่มิถุนายนนำตัวไปทำแผน

ก็มีจังหวะที่ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตนะคะ เขาก็มารอดูการทำแผน ครับ
ก็ตะโกนด่าสาบแช่งแล้วก็มีภรรยาของผู้ตาย

ไปด่าแล้วก็เหมือนกับเนี่ยค่ะกระชากเนี่ยเหมือนจะทำร้ายด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ห้ามเอาไว้นะคะ ก็คงเหลืออดแล้วจริงจริงจริงจริงค่ะ
เขาบอกว่าไม่ไหวมาทำกันโหดเยี่ยมขนาดนี้ได้ยังไง
เอาปืนสงครามไปยิงเขาเลยอะครับนางสาวพิมพรภรรยาของนายกิจจาผู้ตายเนี่ยนะคะ
ยืนยันเลยว่าไม่อโหสิกรรมให้นะคะถ้าจะมาขอขมาศพก็มากราบเท้าขอขมาตัวภรรยาด้วย
เจ้าหน้าที่นำตัวนายสารวุฒิหรือว่านายเนมคนนี้ไปทำแผนจุดที่สองต่อนะคะ
ก็คือปากซอยทางเข้าบ้านหลังเกิดเหตุแต่ว่าพอนำตัวผู้ต้องหาลงมาจากรถ
ก็มีญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตและชาวบ้านก็วิ่งกรูเข้าไปเหมือนกัน
จะมาทำร้ายเหมือนกันจนเกิดความชุลมุนขึ้นนะคะตำรวจทหารก็ต้องห้ามคุมตัวไว้นะคะ

สามคนนี้เดี๋ยวเอาไปทำประวัติด้วยห้ามไว้แล้วนะ
คุณยังทำนะ ถ้าไม่เตือนกันไว้ก่อนยังไม่ว่าอะไรเลย
แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย มาเนี่ยจับมาอย่างเงี้ยเอามา ห้ามติดไว้แล้วนะ นั่งลง นั่งเนี่ย เออนั่ง
ญาติพี่น้องเขาโกรธแค้นนะคะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้ก็คือ
ตำรวจต้องขอร้องชาวบ้านผู้กำกับสพเขาสมิงต้องขอร้องเลยบอกว่า
ขอให้ตำรวจทำหน้าที่ก่อนนะทำแผนก่อนนะ
เวลามีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่จะปกป้องดูแล
หรือว่าเห็นใจผู้ต้องหาอะไรนะครับแต่ว่าโดยหลักของกฎหมาย
หลักของสิทธิมนุษยชน มันก็จะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะว่า
ไปรุมประชาธรรมอะไรอย่างนี้ไงเกิดผู้ต้องหาเจ็บสาหัสหรือตายอะไรเข้ามาอีก
มันก็ยุ่งไปอีกใช่แล้วคนที่ทำร้ายก็จะถูกแจ้งข้อหาไปอีก
แต่สุดท้ายชาวบ้านก็ยอมหยุดนะคะแต่ด้วยความโกรธแค้นทนไม่ไหวจริง
ก็กรูกันเข้าไปแบบนี้พันธุ์ตำรวจเอกกิติสัญชนะ
ผู้กำกับการสพเขาสมิงก็เลยบอกว่า
หลังเกิดเหตุคือออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคนแล้วนะคะ
แล้วตำรวจเองก็ลงพื้นที่กดดันคนร้ายอย่างต่อเนื่อง
ตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายที่คาดว่าคนร้ายใช้กบดานแต่ก็ไม่เจอตัว
ไปเจอแค่ยาเสพติดนะคะอยู่ในขนำบ่อเลี้ยงกุ้ง
แต่ว่าเช้าวันนี้นายสารวุฒิหรือในเนม
หนึ่งในคนก่อเหตุมามอบตัวเองแล้วก็มาสารภาพว่าตัวเองเป็นคนร่วมก่อเหตุ
สาเหตุเขาอ้างแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าสาเหตุก็คือนางสาวพิมพร
ภรรยาของนายกิจจาผู้ตายติดหนี้อยู่ประมาณหนึ่งหมื่นบาท
ก็มีการทวงถามกันหลายครั้งโดยเฉพาะที่ร้านคาราโอเกะ
ก็ไปทวงถามกันถึงร้านคาราโอเกะแต่ถูกนางสาวพิมพรพูดจาไม่ดีใส่
ก็เลยโกรธแค้นก็เลยไปตามในหญิงซึ่งเป็นเพื่อนกัน
ให้มาช่วยก่อเหตุแล้วก็อ้างว่าในหญิงเนี่ยเป็นคนยิงนะคะ อืม
สำหรับผู้ต้องหานะครับอีกหนึ่งคนตามหมายจับคือนาย นาย นายยินนะครับ
ทางเจ้าที่ตำรวจสืบสวนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับปัจจุบันก็ยังสืบสวนหาข่าวอยู่
นะครับก็ยังไงก็ต้องจับให้ได้นะครับ
คดีนี้เป็นคดีที่สร้างความอุกอาจแล้วก็สร้างความสะเทือนขวัญให้กับประชาชนนะครับ
สำหรับในส่วนขั้นตอนข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะสอบปากคำผู้ต้องหา
แล้วก็พยานเพิ่มนะครับถ้าพบว่ามีใครร่วมกระทำความผิดนะครับ
ก็คงจะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ในส่วนที่เมื่อวานนี้มีการกระจายกำลังกันค้นตามจุดสำคัญทั้งหลายนะครับ
ก็มีการเข้าตรวจค้นหลายจุดนะครับจุดหนึ่งเนี่ยเข้าไปก็เจอไม่เจออะไรนะครับ
ซึ่งเป็นบ้านเป้าหมายแต่ว่าก็ไม่เจอบุคคลแต่เราพบ ยาเสพติดนะครับ
ในส่วนนั้นก็ต้องแยกกันกับคดีนี้นะครับในส่วนนั้นก็คงจะดำเนินคดีในเรื่องของ
การมียาเสพติดไว้ในครอบครองนะครับก็ ส่วนนั้นก็แยกกันต่างหากครับ
อืมทางตำรวจก็บอกว่ายาเสพติดที่ไปเจอเนี่ยค่ะก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นยาเสพติดของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคดีนี้หรือเปล่า
เกี่ยวข้องกันหรือเปล่าก็ต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนนายสารวุฒิหรือในเนมคนนี้ก็ต้องนำตัวไปสอบสวนเพิ่มแล้วค่ะคัดค้านการประกันตัวไว้ก่อนในเบื้องต้นนะคะ
คดีนี้เป็นคดีอุกชะกันก็กลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีส่วนอีกคนนึงที่ยังหนีอยู่
คาดว่ายังอยู่ในเมืองไทยนี่แหละอาจจะไปพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงอืมอืม